ยังอยู่กันที่ความหล่อนะแต่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเตรียมไว้เลย

เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยมันต้องแบบว่าทำใจให้ดี
ใจเข้าลึกๆ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอกล้ามโตๆแน่นๆของพระเอกหนุ่มวิกหมอชิดน้องโอ๊ตรัตทีค่ะโอ้โหตอนนี้ขึ้นแท่นขวัญใจแฟนละครไปแล้วนะจ๊ะโอ๊ตรัตทีนี่นะคุณผู้ชมเขามีผลงานมาแล้วเยอะแยะมากมายล่าสุดก็ละครบู๊เรื่องเสาห้าไงกำลังเป็น กระแสเลย เอกลักษณ์โดดเด่นของโอ๊ตก็คืค่ะ ค่ะอืมค่ะ อเอะอะถอดเอะอะถอด
ซิกแพคอยู่บ่อยค่ะประกอบกับรอยยิ้มเท่กระชากใจหูหุ่นเขาดีมากเลยเนาะ
ทำเอาพี่ป้าน้าอาหลงเคลิ้มกันเป็นแถวเลยคุณผู้ชมล่าสุดอะพี่แจ๊กกะลีนอีกแล้ว
แบบนี้ไม่ให้เราไปพี่แจ๊กกะลีนบันเทิงไทยรัฐไปเจอหนุ่มโอ๊ตในกองถ่าย
คือเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าเออเป็นพระเอกที่มีจุดขายที่การโชว์กล้ามนี่แหละ
ทุกวันนี้ก็มีคนอินบล็อกแปลกมาตลอดแต่เขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็ที่ต้องถามเลยก็คือกระแสคู่จิ้นกับน้องเจนี่ที่เคยเล่นละครด้วยกัน
คือโอ๊ตเนี่ยนะเขาบอกว่ากับเจนี่เนี่ยน่าจะเป็นแนวพี่น้องมากกว่านะคะ
แล้วก็ยังบอกกับเราด้วยว่าตอนนี้ผมยังโสดครับ
คนขอดูกล้ามผมก็ไม่เขินครับแถมยังดีใจด้วยซ้ำครับ

ดีใจครับเพราะว่าจริงแล้วเราออกกำลังกาย
หลายเรื่องก็มักจะต้องถอดเสื้อโชว์ซิกแพคอะไรอย่างนี้เราก็ฟิตไว้ตลอด
ถ้าถามว่าในช่องเจ็ดพระเอกคนไหนกล้ามใหญ่ที่สุด
ก็ต้องเป็นโอ๊ตลัทธีอยู่แล้วเปล่า
มี inbox แปลกมาโอ๊ตทำไงคะแบบเวลาเราแบบถ่ายรูปลง
ก็ดูก็ขำนะครับไม่ได้เอามา take แบบ seriously อะไรขนาดนั้นเลย
เรื่องนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถอดเสื้อเยอะมาก

เออนะคะเออน้องหนุ่นเฮ้ยเดี๋ยวเชอรี่มองอะไร
คุณผู้ชมค่ะมาดูความปังอย่างต่อเนื่องกันเลยค่ะ อ๋อทางนี้เหรอ เอากล้ามเขาผิดถูผิดทางไปหมดแล้ว ทางนี้ ทำไมอะ

แนะนำคราวหน้ารบกวนอ่านดีเอ็มนิดนึง

ส่งไปเยอะเลยให้หนุ่มคนนี้นะคะ